มาถึงคลินิกเถื่อนกันบ้างยังไงครับ
วันนี้คลินิกความงามเยอะ

คือ หมอจริงหมอปลอมเราจะได้เจอข่าวกันเยอะพอสมควรเนาะ อืม
มันเป็นธุรกิจที่ เจริญรุ่งเรืองอะ

คนเราทุกวันนี้ช่างมันจะเกิดมาสวยไม่สวยไม่เป็นไร

ทุกวันนี้เมื่อก่อนจมูกมันจะมีอยู่ไม่กี่ที่

ทั่วทั่วประเทศทุกจังหวัดจริงเนาะ
คลินิกเสริมความงามอยู่ทุก กว่าจะจองคิว

คำถามแค่กรุงเทพเคยดูไหม
ถามว่าซอยไหนพื้นที่ไหนไม่มีคลินิกเสริมความงามบ้าง

แต่คำถามว่าแล้วอันไหนเถื่อนอันไหนไม่เถื่อนเราจะรู้ได้ไง

วันนี้เขามีการกวาดล้างจับกลุ่มคลินิกเสริมความงามเถื่อนแปดแห่ง
ในกรุงเทพชนบุรีสมุทรสงครามแล้วก็ปฐุมธานีนะครับ
ก็จับกลุ่มผู้ต้องหาแปดคน
นางสาวธนัดสอน อายุยี่สิบสี่ปี ครับ
ศรีสุนีอายุสามสิบหกปี
นางสาวนปาพัฒน์นะสามสิบเก้าปี
นายจิรัตน์ยี่สิบสามปี

แล้วก็สาธิพัฒน์เนี่ยอายุสามสิบหกปี
มีคุณกรกฎเนี่ยอายุเยอะหน่อยห้าสิบสี่ปี
ครับแล้วก็นางสาวบุญภาสี่สิบแปดปี

คือก่อนหน้านี้เขาได้รับร้องเรียนจากออยและสบสเนี่ย
ให้สืบสวนกรณีบุคคลเนี่ยแอบอ้างเป็นแพทย์

เป็นแพทย์เอะอะหมอกันเนี่ยเยอะจริง
แล้วก็หลอกเสริมความงามให้ประชาชนหลายพื้นที่เนี่ย
บางรายเนี่ยก็ใช้วิธีการศึกษาวิธีการฉีดเสริมความงามจากไหนรู้ไหม ปกติ ยูทูบ อย่าบอกว่า YouTube เดี๋ยวนี้คนไปศึกษาจากใน YouTube แม้กระทั่งการฉีดอะไร แบบนี้ อืม นะฮะYouTube นั่นไง เรียบร้อยอ๋อคุณหมออินดี้เนาะยูทูบ เขา
นอกจากปืนที่สั่งทางออนไลน์แล้ว อ่าฮะ
อุปกรณ์การฉีดทั้งหลายสั่งทางออนไลน์เจ้าค่ะ
มาได้หมดเลย ถูกสั่งยาต่างจากช่องทางออนไลน์ แล้วปรากฏ ครับ
ว่าแม่ เมื่อก่อนกว่าหมอจะฉีดได้ก็จะต้องเอาคนนู้นคนนี้ไปเป็น testimonial ทุกวัน testimonial จิ้มหน้าตัวเองค่ะ ถูก อืม ดูกระจกจิ้มเอง โห คือ แล้วก็มาทดลองฉีดหน้าตัวเองแล้ว
ให้กับลูกค้าคือเขาก็เอาหน้าเขาเองเนี่ยฉีดแล้วก็ไปทำให้ลูกค้านะครับ
จากการตรวจค้นเนี่ยพบเป็นคลินิกที่เปิดบริการโดยไม่มีใบรับอนุญาตนะครับ
พร้อมกับยึดของการได้ทั้งหมดนะตำรวจตกใจเลยอะ แปดร้อยสามสิบหกรายการ
โอ้โห แสดงว่าธุรกิจเฟื่องฟูมากนะฮะ
ก็ไปดูแต่ละคนเนี่ยก็คือจบปริญญาตรี คณะแพทยศาสตร์เนี่ยมีไหม อืม
มีมีอยู่สองคน แล้วก็จบมหก สี่คน ปวสหนึ่งคน
ปล่าสุดคือมีจบปหกอีกหนึ่งคน แต่ฉีดหน้าให้
คือมาฉีดหน้าให้ลูกค้าอย่างนี้ อ๋อฮะ โอ้โห น่ากลัวเนาะเราจะมั่นใจได้ยังไงอะ คือเวลาฉีด ไม่ได้เรียนมา
ถูกต้องด้วยไง มันมีกล้ามเนื้อส่วนนั้นส่วนนี้ไม่งั้นหมอเขาจะใช้เวลาเรียน
แล้วคนที่ไปเป็นลูกค้านี่เขาคงไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ก็ไม่รู้ก็เห็นเป็นหมออะ
แล้วก็ใส่เสื้อหมออย่างเงี้ย ใส่เสื้ออะ ใส่ชุดกราวอย่างเงี้ยใส่เสื้อหมออะ
ก็เนี่ยถามว่า ยูทูบ มีไหมมันก็มีกัดซิกัดซิกัด
ฉีดผิดไปนี่ปากเบี้ยว ไม่ได้เลยนะ มันไม่ใช่เบี้ยว ไปโดนกล้ามเนื้อ
พี่เคยบอกแล้วไงเมื่อก่อนกว่าพี่จะยอมฉีดฟิลเลอร์เพราะว่าตัวเองอ่านมาตลอด

บางคนบอกว่าไปฉีดเขาฉันไปถามหมอหมอฉีดตาบอด

แต่จะต้องใช้คนที่มีความรู้

อย่าลืมว่าบนหน้าเรามันมีเส้นประสาทมากมายนะ
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกหมอที่แบบว่า

พอไปอยู่ตรงเส้นประสาทฮะ อ่าใช่ เพราะบางคนฉีดมาเสร็จแล้วยิ้มไม่ได้ ใช่

ถ้าปากเบี้ยวเลยจะเป็นยังไง
แม่เคยนำเอาความรู้ตรงนี้ที่แม่กำลังบอก

อืม ใช่ไม่กล้าร้อยนั่งเท้าอยู่อย่างเงี้ย ตึ้ง อ่า

ใช่นี่จะแทบจะสลับกันฉี่กันเองแล้วนะฮะ

ไปทำคลินิก ดีแล้วแต่ว่าก็ต้องเลือก คลินิก ที่ หมอแบบไอ้นี่ จริง ๆใช่ไงแต่ไม่มี ใบประกอบ การบางที เราไม่รู้เนาะเออ ต้องเลือก คือนี่เขาก็อุตส่าห์ไปคลินิกแล้วนะ อืมแต่ก็เข้าใจว่าวันนี้
คนเรามาดูที่ถูก เข้าใจป่ะ ถามว่าคุณนะแองจี้กดคำว่า อ่าใช่
แต่ฟิลเลอร์มันไม่มีคำว่าถูกเลยนะคะ ถ้าฟิลเลอร์ที่มันมีคุณภาพแล้วมันของ อ่า
แท้จริงมันไม่ถูกนะ ลองดูดิซื้อฟิลเลอร์นะ

เห็นไหมล่ะ เออ นี่มี อเมริกา เกาหลีอังกฤษเยอรมัน ต่างกัน อย่างไร วะ เพราะฉะนั้นน่าจะมีคน ปกติที่แบบดู ยูทูบแล้ว ก็ไม่เข้า คลินิกแล้วก็ เสี่ยงฉีด

ทุกคนบอกตัวเองเป็นผู้ช่วยหมอเป็นหมอหมด
ใครจะบอกตัวเองไม่ใช่หมอใช่ป่ะ

สมัยก่อนโดยส่วนใหญ่เวลาบางคนเข้าไปฉีดอย่างนี้

ถ้าแบบคนที่ไปแก้หน้านะปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ
หมอกระเป๋าถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะ
ถ้าแบบราคาถูกหน่อยก็จะเป็นลักษณะของการเป็นหมอกระเป๋า

แต่ใส่เป็นซิลิโคนแล้วโดยส่วนใหญ่ที่เห็นแก้เนี่ย
จมูกคางอย่างนี้ต้องไปขูดออกมันเป็นก้อน
คือ ต่างกันเยอะ แล้วมันไม่ได้หายไป เอาจริงว่าหมอ

มีใบอนุญาตทุกอย่างนะฉีดฟิลเลอร์อะ
บางทียังเป็นก้อนกับไม่เป็นก้อน
หมอก็ถึงบอกว่าเวลาฉีดปุ๊บแล้วแต่ความประนีตของหมอว่า
มันจะนวดจะคึงอะไรใช่คือ มีความชำนาญมากอ่า
ต้องใช้แบบหมอที่แบบมีความชำนาญอย่างบางคนอะฉีดฟิลเลอร์ที่ไหนก็มี
หมอถูกต้องมีแต่ฉีดปุ๊บบางทีค่ะ
มะม่วงมาจากไหนลูกนึกออกปะล่ะ

กล่องเขาจะมีแบบชื่อว่ามันยี่ห้ออะไร
แล้วมีล็อตการผลิตมีนัมเบอร์

ว่าวันนี้เราถ่ายกล่องกล่องนี้นะที่เราเคยใช้

เพราะว่าหลังเกิดแบบฉีดไปปุ๊บแล้วมันไม่สบาย
แล้วมันมีปัญหาเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ย้อนกลับไปดูได้อะไรอย่างนี้

มันไม่ได้เหมือนแบบโบท็อกที่แบบฉีดแล้วมันหายไป

แต่แค่มันต้องดีอะมันต้องแบบมันต้องเลือกยี่ห้อด้วย
อย่างที่แม่เข้าวงการโบท็อกฟิลเลอร์ที่

โบท็อกอย่างเดียวเลย แค่โบท็อกอย่างเดียว

คนแรกที่นำแม่เข้าสู่วงการฉีดพวกนี้

ฟนที่เป็นหมอคือคนที่สองเหรอที่ที่แม่พาแม่เข้าสู่วงการศัลยกรรมเนี่ย

ว่าขนาดที่หน้าเราเรียวอยู่เรารักษาเอาไว้ อืม

เพราะว่าในที่สุดแล้วมันจะ มีแต่จะกางออกกางออกกางออก อ่า

แต่ก่อนหน้านี้คือโบท็อกคนอื่นก็ฉีดกันแบบว่า อ่า
ฉันฉีดทุกวันอะฉันฉีดทุกอาทิตย์อะ

เรียก หมอหมอลงมาจากเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย

หมออะคอนโดอยู่หน้าบ้านฉันเอาหมอลงมาเลยเร็วอะไร
ตอนนี้นี่คือมีหมอฟิลเลอร์
เมื่อก่อนจริงมันมีหมอตาจริง
หมอมีผัวเธอ ครับผม โดนจับเนาะโดนจับเนาะ โดนจับไปแล้ว รวบรวบตึง เหมือนมาไปไกลแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ก็คือส่งให้ตำรวจ

มันก็เป็นข้อข้อผิดที่เรารู้อยู่แล้วฉีดโดย
ใบอนุญาต สถาน ประกอบการไม่ถูกกฎหมาย สั่งยา มายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีความผิดอยู่แล้ว ผิด กฎหมายไม่มีใบประกอบโรคศิลป์นะอืม
ที่เรารู้จักกันมานั่นแหละ ครับนะฮะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยถูกจับไปอีกหนึ่งคลินิกนั่นเองนะฮะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา ข่าวใส่ไข่